เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะฮะปล่อยให้ฝ่ายหญิงอย่างแยมมธิราเนี่ย
ต้องคอยตอบคำถามพี่สื่อมวลชนกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ถึงเรื่องความรักครั้งล่าสุดกับหนุ่มพิษกาชัยนั่นเองนะคะ
แล้วตอนนี้ตกลงใช้คำว่าแฟนได้แล้วหรือเปล่า
คราวนี้ต้องมาถามฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยฝ่ายชายอย่างพิกาชัยเองก็ต้องร่วมงานกับแฟนเก่า
แฟนเก่าพลอยหอวังอยู่นะคะเดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวเคลียร์กันหน่อยค่ะ
เราเป็นแฟนกัน

ยังไม่ถึงขั้นใช้คำว่าแฟน ปกติแล้วถ้า

เราก็สามสิบอัพแล้ว

ถึงจุดจุดหนึ่งที่เราโอเคแล้วเราจะขอเขาเป็นแฟนใช่ไหมพี่ อ๋อแน่

ก็คือร่วมงาน แต่เขาก็พอจะทราบใช่ไหมพี่
ต้องทราบ ออกรายการรายการเยอะแยะ

กับแยมเองก็กำลังศึกษาดูใจ

จะให้เลิกคบกันตอนนี้มันคงเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าเพื่อนก็กลุ่มก้อนเดียวกันทั้งหมดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามในรายการ

ความสัมพันธ์ของคู่นี้มันเริ่มมาจากการเป็นเพื่อนก่อน

รู้เป็นแฟนกันแล้วตอนนี้คำว่าแฟนเนี่ยมันจบไปแล้ว
แต่ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันยังคงอยู่นะคะ